เรื่องของการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญกันบ้างครับวันพรุ่งนี้ทางด้านของคณะองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งชาติจีนจะเดินทางมาเยือนไทยครับ
ซึ่งรัฐบาลไทยใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงเรื่องของการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ชลบุรีและภูเก็ตยังคงเป็นปกติตามฤดูกาลนะครับ

นักท่องเที่ยวชาวจีน สามแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์หก จากปีที่แล้ว แต่หากนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันคือ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า กันยายน มีนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทย หกล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสี่สาม ครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้แล้ว สองแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท
กรอบการยังบอกด้วยว่าในหวังเฉียวฟงรองประธานกรรมการองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งชาติจีน
โดยไทยจะใช้โอกาสนี้หามรือเกี่ยวกับเรื่องของการกำกับดูแลด้านตลาดการท่องเที่ยวระหว่างกัน
แล้วก็จะให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันอย่างยั่งยืนต่อไปครับ